ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปติดตามสถานการณ์ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะคะ

ตอนนี้เรียกได้ว่าสถานการณ์เริ่มกลับมาคุกรุ่นอีกครั้ง
หลังจากที่กลุ่มทะลุแก๊สนะครับได้กลับมารวมตัวกัน
อยู่ที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะครับ
หลังจากที่ตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยได้ถอยกำลังไปอยู่ที่
บริเวณหน้ากองดุริยางทหารบกครับคุณรัชพรครับ

มีกลุ่มของกลุ่มทะลุก๊าซนะครับ
ได้นำรั้วเหล็กของทางด่วนดินแดงเนี่ยรื้อออกมานะครับ
เพื่อจะเปิดช่องทางหากตำรวจเนี่ยเข้าควบคุมหรือสลายการชุมนุมนะครับ
ก็จะได้มีช่องทางในการ หลบหนีทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับมีรถพยาบาลเนี่ยก็ยังคงผ่านเข้ามาที่บริเวณนี้นะครับ

ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางด้านหลังของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ตอนนี้นะครับแนวกำลังตำรวจนะครับที่มีรถจีโน่จอดอยู่สองคันนะครับ
บริเวณป้ายบอกเส้นทางนะครับบริเวณหน้ากองดุริยางทหารบกนะครับ
จอดสแตนบายรอที่จะรับคำสั่งนะครับ
หากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการขยับพื้นที่จากทางลงของด่วนดินแดงเข้ามานะครับ
ก็จะมีการเข้าขอคืนพื้นที่แล้วก็สลาย การชุมนุมนะครับ
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้นะครับยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ
ว่าเป็นคนละกลุ่มกับกลุ่มทะลุฟ้านะครับเป็นกลุ่มทะลุแก๊สนะครับ
ที่เป็นการรวมตัวของคนในย่านดินแดงแล้วครับแล้วก็มีอีกหลายๆกลุ่มนะครับมารวมกัน
แล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการปาประทัดยักษ์นะครับ
ระเบิดปิงปอง แล้วก็มีการยิง ลูกแก้วด้วยหนังสติ๊กนะครับคุณรัชพรครับ
คุณคารินคะเท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้คือต่างฝ่ายต่าง
ยังรอดูท่าทีไม่ได้มีการปะทะกันใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ยังเป็นการดูท่าทีของทั้งสองฝั่งอยู่นะครับ
หลังจากที่เมื่อช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ย
มีการปะทะกันที่บริเวณทางลงของด่วนดินแดงบริเวณนี้แล้วนะครับ
ตำรวจควบคุมฝูงชนพร้อมด้วยรถจีโน่สองคันนะครับ
ได้ฉีดน้ำเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยถอยล่นและก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับพร้อมมีการประกาศ ผ่านเครื่องขยายเสียงตลอดเวลา
ครับว่าจะมีการเข้าจับกลุ่มหากมีใครฝ่าฝืนและยังคงรวมตัวกันอยู่เนื่องจากขัดกฎหมายพรกฉุกเฉินมาตราที่เก้านะครับแต่ตอนนี้นะครับ
ยุทธวิธีของตำรวจเนี่ยได้ถอยล่นไปรอรับคำสั่งเนี่ย
อยู่ที่บริเวณกองดุรยางทหารบกแล้วครับ
เพื่อที่จะให้ กลุ่มทะลุก๊าซเนี่ยเข้ามา
ใกล้พื้นที่ตรงนี้และจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะเข้า

แล้วตอนนี้ท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมดูเหมือนว่าจะเริ่ม
ขยับเข้ามาบ้างไหมคะหรือว่ายังหยุดอยู่ที่จุดเดิม
ตอนนี้มีบางส่วนครับที่ขยับเข้ามาจะเห็นได้ว่า
บริเวณทางลงของด่วนดินแดงนะครับ
นั่นคือกลุ่มทะลุก๊าซบางส่วนนะครับ
ที่นำรั้วเหล็กนะครับมาปิดกั้นเส้นทางทางลงด่วนดินแดงนะครับแล้วก็มีการรวมตัวกันอยู่บางส่วนคาดว่าน่าจะเป็นการทำปาการนะครับ
เพื่อถ้าเกิดมีการเข้าขอคืนพื้นที่จากตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
กลุ่มทะลุก๊าซเนี่ยก็จะวิ่งหลบหนีขึ้นไปบนทางด่วนดินแดงนี้ครับ

ค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่ารอดูท่าทีกันอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ
ทั้งฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมและทั้งฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่

เดี๋ยวจะให้คุณคารินได้รายงานเข้ามาต่อนะคะ

คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวอื่นนะคะ

เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศสดกันแน่นอน